น่ารักกันต่อเลยดีกว่าสำหรับกระแสที่มันเป็นไวรัลยอดฮิตตอนนี้ใครไม่รู้จักเพื่อนใหม่๓คนของเราบอกเลยว่าเลยเจนนุ่นโบรวมไปถึงความน่ารักของน้องเรสซิ่งบอกเลยว่าผมขอเต้นด้วยคนครับพี่ไปดูความน่ารักของน้องได้เลยจ้า

ข่าซุดนะจ๊ะคับเวอร์เพลงฮิตนี้บ้าง
นอกจากจะอวดหุ่นเซ็กซี่อวดเอวเล็กกระจิ๋วหลิวแล้วนะจ๊ะ
อาตุ๋ยลงทุนทำอะไรด้วยไปดูกันเลยจ้า
สงสัยจะร้อนเต้นเพลินกระโดดลงน้ำซะอย่างนั้นเลย
อาตุ๋ยบอกว่าอยากจะสร้างความแตกต่าง

จริงชุดบนบกอาเซ็กซี่แล้วนะ
ทำไมชุดในน้ำอาร์มไม่เซ็กซี่กว่านี้
นั่นน่ะสิสงสัยมากอะ

แล้วก็เพลินอารมณ์ดีดีนะคุณผู้ชมนะ